สวัสดี

ใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
โอ้โหวันนี้เป็นโทนแบบว่า จะมาเบา
ตามโทนพี่เลยนะครับ

เรื่องไลน์ค่ะเรื่องไลน์ ร่วมกันส่งข้อความนะคะ ส่งข้อความมาในไลน์ สำคัญที่สุดเลย
แสดงความคิดเห็นประเด็นข่าวรายวันค่ะตั้งแต่รายการของเราเลยเนี่ยนะคะ
ข่าวใส่ไข่ ถามตรงๆกับจอมขวัญไทยรัฐนิวโชว์และชูวิตตีแสกหน้า
หรือว่า หกสิบ บาทเนี่ยนะฮะแจกทุกวันเนี่ยวันละต้อง สองร้อย รางวัลเนี่ย
ยังไงก็มีสิทธิ์โดนทุกคนเลยนะฮะ วันที่ ทุกวันที่ออกอากาศนี้เลย ถูก ต้อง
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ห้าถึงสามสิบมิถุนาก็ใกล้แล้วนะ
ถูกต้องเลยค่ะประกาศรายชื่อผู้โชคดีภายในวันถัดไป
ไปให้ผู้โชคดีภายในเจ็ดวันนะคะส่งกันเข้ามาเยอะค่ะ

ข่าวแรกนี่พาดหัวไทยรัฐเลยนะคะที่ปากีสถานค่ะนี้นะคะ
สลดมากเลยค่ะเพราะว่ารถน้ำมันเนี่ยนะฮะ
คว่ำแล้วก็เกิดไฟไหม้ย่างสดไป หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ศพตอนนี้อาจจะเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ
เพราะว่ารถน้ำมันเนี่ยคือคนเกิดเหตุจากรถน้ำมันคว่ำยังไม่เท่าไหร่
ไอ้ที่มันเกิดเรื่องก็คือว่าแห่กันไปตักน้ำมัน
สยองมากนะคะหลังจากที่ชาวบ้านแห่ไปตักน้ำมันที่ไหลนองพื้นจากอุบัติเหตุ
รถน้ำมันเนี่ยยางแตกแล้วพลิกคว่ำบนถนนหลวง
ตรงช่วงกลางกลางค่อนไปทางตะวันออกของประเทศปากีสถานค่ะ
ห่างจากอิสลามบัตรไปร้อยกว่ากิโลเองเนี่ยนะคะ
มีภาพ ตามข่าวมีสิคะคุณเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยเมื่อวาน ไม่มีไม่มี ไฟลุกเลยป่ะ

เกิดอุบัติเหตุสยองทางภาคตะวันออกของประเทศปากีสถาน
เมื่อรถบรรทุกน้ำมันเสียหลักพลิกคว่ำบนทางหลวง
ทำให้ชาวบ้านนับร้อยยกขยงนะฮะมารุมตักน้ำมัน
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจท้องถิ่นได้เปิดเผยว่า
เหตุโศกนาฏกรรมครั้งนี้
นี่แน่นะฮะเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณหกโมงครึ่ง
ตามเวลาท้องถิ่นของเมื่อวานนี้นะคะรถบรรทุกน้ำมันยางแตก

เข้าไปช่วยไม่ได้เพราะว่าไอน้ำมันเนี่ยมันกระจายมาก

ใกล้เมืองอาเมดปูที่ระหว่างเมืองกาลาจี
แล้วก็เขาก็ไปจากการาจีไปเมืองละฮอก็ผ่านเมืองนี้แล้วก็รถคว่ำ
น้ำมันถึงสี่หมื่นกว่าลิตรไหลท่วมไปทั่วบริเวณ

ปรากฏว่าชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะฮะไปเร็วกว่า
เพราะว่าไปบอกเพื่อนบ้านแล้วก็คนรู้จักกันให้รีบมา

ก็สี่หมื่นกว่าลิตรน่ะปรากฏว่าช่วงที่เข้ามาเนี่ย
อาจจะเกิดเรื่องที่จุดไฟจุดจุดบุหรี่หรืออะไรก็ตาม
หรือไม่ก็ประกายไฟจากรถเวลาสต้องสตาร์ทมันก็มี
ละอองมันนะไม่ต้องไม่ต้องเป็นเส้นน้ำมันเลยนะ
ปรากฏว่าทำให้เกิดไฟไหม้แล้ว

ต้องดูทนดู
คือฉีดได้แต่คุมสถานที่
ไม่สามารถจะเข้าไปช่วยคนที่กำลังถูกไฟคลอกได้
อันนี้นะ พอ ผ่านไป เนี่ย ผ่าน ไปนี่ อืมโอ้โห นี่ไงเมื่อกี้ จอดอยู่กันนะเห็น ไหม
แหละที่ มอไซค์อะมอไซค์ ยังไม่มีที่แรกอะ ตอนแรกที่เขาจอดที่จอดจอด
ทีแรกยังไม่มีก็พอน้ำมันหกเนี่ยไปตามกันมานี่ไงล่ะ
หน่วยกู้ภัยระบุว่าจากการตรวจสอบมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย
อย่างน้อยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ศพ และยอดอาจจะเพิ่มขึ้น
กองทัพต้องนำเฮลิคอปเตอร์มารับผู้บาดเจ็บ
ที่ถูกไฟคอกปางตายไปรักษาที่โรงพยาบาลใกล้เคียง
โอ้โห สาเหตุนั้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่า
อาจจะเกิดคนที่จุดบุหรี่โดยไม่ได้ตั้งใจ
ระหว่างที่ตักน้ำมัน ลามไปอย่างรวดเร็วเนอะ
ก็ดูในปั๊มน้ำมันก็ถึงได้ซีเรียสไง
ไม่ให้ใช้โทรศัพท์ไม่ให้จุดไฟเนี่ยนะฮะ
ก็อย่างที่เห็นรถยนต์ในแปดคันแล้วก็
มอเตอร์ไซค์เนี่ยนับไม่ถ้วนเลยแล้วก็
ผู้เสียชีวิตเนี่ยยังไม่สามารถจะระบุได้เต็มที่

น่ากลัวมากอย่านะอย่านะ

ในช่วงที่แบบรถแก๊สคว่ำ
เขาบอกไอ้แก๊สเนี่ยมันจะเข้าไปตามท่อไอเสีย
เข้าไปตามเครื่องรถเข้าไปตามท่อแอร์เนี่ย

พอมันบึ๊บเนี่ยมันเข้าบู๊ด วิ่งเข้าไปข้างในถึงในรถเลยแล้วมันไล่ หมดเลย
ที่มันแบบเป็นไฟไหม้เป็นวงกว้างเพราะเรื่องอย่างนี้เอง
ใช่คือมันซึมเข้าไปในรถเลยนะฮะ
ไอของก๊าซเนี่ยมันเข้าไปในรถแล้วพอไฟมันลุกเนี่ยมันก็พุ่ง ตามเข้าไป ตาม
นี่ขนาดแก๊สเนี่ยยังติดไฟน้อยกว่าน้ำมันนะหมายถึงว่าช้า กว่าใช่น้ำมัน มันไหม้มันฟึบไหม้แบบ ใช่น่ากลัวน่ากลัวต้องระวังนะฮะ
เจออย่างนี้ต้องหนีเลยเปิดประตูรถแล้ววิ่งไม่ต้องอายนะไม่ต้องอายเปิดแล้ววิ่งหนีเลยอย่าเสียดายรถไปเลยเอาชีวิตไว้ก่อนแล้วของของนอกกายหาเมื่อไหร่ก็ได้ เนาะ เอามาถึงเรื่องนี้บ้างนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเหตุสลดใจเหมือน จริง
กันนะครับเป็นเรื่องของนางสาวปันธิกาตาสุวรรณหรือน้องหวายนะฮะอายุยี่สิบสามปีนะครับนิสิตชั้นปีที่ห้าคณะสัตว
พทยศาสตร์หรือว่าสัตวแพทยศาสตร์เนี่ยนะฮะอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเป็นนักศึก
ฝั่งขาเข้าได้พลัดตกท่อบำบัดน้ำเสียภายใน
ก็ได้ลงไปช่วย ปรากฏว่าเสีย ชีวิตอืมเนี่ย
ตามกันไปรวมทั้งหมดห้าลายด้วยกันนะครับ
เมื่อเวลาประมาณสักสามทุ่มนะครับได้มีการนำศพของน้องหวาย
โดยมาถึงท่ากัศยานเชียงใหม่แล้วนะครับ
โดยที่มีพ่อแม่ของน้องหวายนะครับ
รวมทั้งญาติสนิทนะครับแล้วก็เพื่อนเนี่ย
โดยพ่อของน้องหวายได้มีการกล่าว
บอกว่าตนเองต้องจัดการงานศพลูกสาวให้ดีที่สุด
ส่วนในเรื่องของคดีความคงต้องรอให้จบนะฮะเรื่องงานพิธีไปก่อนนะครับ
ก็เป็นเจ้าภาพการบำเพ็ญกุศลจนถึงวันชาปนกิจ
ซึ่งจะประกอบพิธีชะพนักกิจในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า ที่ถึงนี้นะครับ
ด้านศพของนายชาญชัยนะฮะพันธุนาคินซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยช่างบำรุง
นะครับ นะครับ คนนี้นะที่ลงไปช่วยก่อน
หนึ่งในคนที่ลงไปช่วยเหลือนิสิตจากจุฬา
ก็ได้ถูกนำร่างกลับบ้านเกิดที่วัดทองธรรมชาติ

นอกจากนี้นะฮะยังมีการทำป้ายนะครับพร้อมกับข้อความเชิดชูระบุว่า
นายคือฮีโร่ในดวงใจตราบนิรันด
อืม จาก เพื่อนร่วม งานและฮะคือน้องตกลงไป แล้วก็ลงไปช่วยนะครับ
ส่วนทางด้านพลตำรวจโทสานิตมหาธาวร

ขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ว่าเป็นอุบัติเหตุมีคนจงใจทำให้เกิดเหตุ
หรือเป็นความประมาทของผู้หนึ่งผู้ใดหรือเปล่า
ซึ่งเบื้องต้นนะครับได้มีการสอบปากคำพยานแวดล้อม

จากข้อมูลหลักฐานนะครับที่รวบรวมได้ในขณะนี้
อาจจะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาต่อเจ้าหน้าที่

ในข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดนะครับนายมงคลพฤกษ์วัฒนานะฮะอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม
นะครับหรือกรอเนี่ยก็ได้มีการออกคำสั่งนะครับตามมาตรา สามสิบ
ตามพระราชบัญญัติโรงงานนะฮะพศสองพันห้าร้อย
สั่งให้โรงงานดังกล่าวเนี่ยหยุดประกอบกิจการในส่วนบำบัดน้ำเสีย สามสิบ วันนะฮะ
จนกว่าจะมีการปรับปรุงแล้วก็ระบบความปลอดภัยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่านี้นะครับ
แล้วก็ส่วนของการดำเนินการเกี่ยวกับความผิดในเรื่องของบุคลากรนั้นเนี่ยนะครับก็เข้าข่าย
ละเลยขั้นตอนการปฏิบัติงานทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ที่ต้องเข้ามาดูแลแล้วก็จัดการ
ได้มีการแจ้งยกเลิกการแถลงข่าวในวันนี้ด้วย
นะครับซึ่งตอนแรกบอกจะออกมาแถลงข่าว
คือพลัดตกไปเพราะว่าไอ้ฝาปิดมันหายไป
ใช่ โรงงาน เป็ดใช่ไหม มันไม่มีฝาปิดยังไม่บอกว่า หายไปไหน

หรือเป็ดอะไร คือโรงงานผลิตอาหารสำเร็จรูป

แล้วที่ได้ลงไปถึงห้าคน
ทีนี้มีบ่อบำบัดลึกไปกี่เมตรสี่เมตรมั้ง

เพราะความสูงเสียชีวิตเพราะมันเป็นแก๊สค่ะพี่
คือเวลาโดนแก๊สพวกนี้บางทีเวลาเราสูดเข้าไป
มันอาจจะหน้ามืดแล้วมันอาจจะหมดสติได้
มันก็อาจจะเป็นไปได้ในกรณีนี้ด้วย

บางทีด้วยการที่แก๊สมันรุนแรง แล้วไม่มีหน้ากากเข้าไป

คนร่างกายมันจะไม่มีแรง

ทางบริษัทยังไม่ได้ออกมาแถลงข่าว

อันนี้เขาดูดน้ำออกหมดแล้วที่เราเห็นนะหนูว่า

ก็จริงคุณพี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ลงไปช่วย
เขาก็เป็นคนที่มี
โหจิตสำนึกของคนที่เป็นหัวหน้าจริงๆนะ ถูกต้องลงไปช่วย
เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องด้วยนะคะคุณแม่สู้นะคะ

ผมมันยาวไงผมมันยาวแล้วก็แบบยังไม่ได้นั่นไง เออไว้พี่หนุ่ม
ผมยาวอีกหนึ่งข่าวอันนี้ค่ะหน้าหนึ่งเหมือนกันวันนี้วิวาล่มเคลียร์กันจบแล้วนะคะ

ไม่รู้ว่าจะแบบเข้าใจดีหรือว่าจะเป็นเรื่องอะไรยังไงดี
มันเป็นวิวาที่อนละเวง ไหนเล่ามาเล่า
คือฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยก็หอบสินสอดทองมั่น

นางสาวเบนจพรวารีศรีก็เป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง

เขาเป็นเจ้าสาวที่เป็นม่ายขันหมาก
เพราะว่าจัดงานวิวาหวานเลยกับนายอดิเรก

เป็นชาวจังหวัดพิจิตรค่ะขึ้นที่บ้านของฝ่ายหญิง
โดยทางฝ่ายหญิงก็เรียกค่าสินสอดทั้งหมด

พร้อมกับทองรูปภัณฑ์หนักหนึ่งบาทนะคะ
ในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
แขกเรือก็มาร่วมงานกันเต็มไปหมด
เจ้าภาพก็จัดทำโต๊ะจีนค่ะ

จู่ปุ๊บเกิดวิวาล่มซะอย่างนั้น
เพราะว่าฝ่ายชายนั้นจัดเตรียมทองรูปภัณฑ์หนักหนึ่งบาท

แต่เงินสดมาเพียงห้าหมื่นบาท

แต่แรกก็เลยเกิดปัญหากันขึ้นค่ะ
ก่อนที่ฝ่ายชายเจ้าบ่าวก็หอบสินสอดทองมั่นนี้

เจ้าสาวเองก็เสียอกเสียใจช็อกหน้าเสียสิคะ
ญาติญาติก็เลยเข้าพบพนักงานสอบสวนนะคะ

ก็ทำให้ครอบครัวฝ่ายเจ้าสาว ผิดสัญญา

ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนาผู้สื่อข่าวก็รายงาน
ว่าที่บ้านของนางสาวเบนจพรนะคะว่าที่เจ้าสาวเนี่ยก็พบว่า

มีเพียงนายบุญสวนวารีศรีแล้วก็นางทองสุกวารีศรีบิดามารดา
ว่าที่เจ้าสาวแล้วก็ญาติสองสามคนช่วยกันเก็บข้าวของในงาน

แต่คุณพ่อคุณพ่อของทางเจ้าสาวเนี่ยนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงกับครอบครัวก็รู้สึกว่าเสียใจนะ

เกิดขึ้นจากความไม่เข้าใจกันของญาติทั้งสองฝ่าย
ตนกับภรรยาซึ่งเป็นบีดามันดาว่าที่เจ้าสาวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย

ตัวเองก็รักแล้วก็สงสารลูกสาวมาก

เจรจาของทั้งสองฝ่ายกับทางเจ้าบ่าว

ฝ่ายเจ้าบ่าวก็บอกว่ายินดีจะชดใช้ค่าเสียหาย
แล้วก็ทำพิธีแต่งงานให้ถูกต้องตามประเพณี

แล้วก็พิธีก็จะจัดเฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้นละ
ปรากฏว่าเหมือนกับพอ ตอนเปิดสินสอดดูพอไม่ครบ

พี่เมย์จะเป็นเจ้าสาวในเร็ววันนี้
สินสอดเนี่ยมีความจำเป็นไหมคะ?

แต่ด้วยความที่ผู้ใหญ่เขาก็คงตกลงกันไว้แล้ว

เจ้าสาวเองก็คงไม่ได้อะไรถ้าถามเรานะ

คงแบบเอ้าทำไมมันไม่ครบมันนู่นมันนี่อย่างนี้
จริงมันไม่น่าถึงกับยกเลิกอะ

จริงมันจำเป็นด้วยความที่แบบ

คือให้คุณพ่อคุณแม่ฝ่ายหญิงนึกออกไหม

เราควรจะให้ตามความเหมาะสม คือตามธรรมเนียมของคนไทย
มันก็ต้องมีแหละถ้ายังเป็นคนไทยอยู่นะ
เคยเจอเคยเจอเนี่ยเปิดมาแล้วไม่ครบเนี่ย
อย่างนี้เลยเออที่บ้านนอกเออ
อันนี้ในแบบว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของเพื่อน
คืออันนี้อย่าไปมองว่าอุ้ยบางคนก็ ขายลูกอะไรไม่ใช่
หรือเปล่าไม่ใช่อันนี้มันเป็นประเพณีที่มันควรจะต้องมีเอาไว้เนอะ
คืออย่างน้อยเนี่ยเขาเลี้ยงลูกเขามาจนกระทั่งโตจนกระทั่งอะไรยังไงเนี่ย

จริงมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้เรื่องนี้
คือมันเป็นเรื่องที่สินสอดเนี่ย
พ่อแม่มักจะยกให้บ่าวสาวไปตั้งตัว

เขาถึงต้องให้ครบให้ถูกต้องให้ตามนี้
มันเป็นธรรมเนียมมีเงินแล้วก็ต้องมีทอง

บางทีเนี่ยเจ้าบ่าวไม่มีตังค์

วางไว้ให้ดูอะ แต่งงานกับลูกฉัน

อะไรอย่างนี้แล้วเสร็จก็เอาคืนคืนพ่อแม่ไป ก็มี

ไม่รู้ ที่คุณใส่เขาอะไรเนี่ย

ถูกค่ะ แพ้ภูเขา ราศีเมษ
ไปที่อื่นผมก็เลยแบบเอ๊ะ อ๋อ ไม่กลัวเป็นแพะรับบาป

ในช่วงหน้า พี่เมย์คนฝากถามว่าสำหรับพี่เมย์ค่าสินสอดแพงไหม

ที่เดินเจอกันข้างนอกแพงไหมคะคนนั้นอะ คือคือ

ที่มีพบรักกับผู้ชายคนหนึ่งแล้ว

ฉันไม่พูดฉันไม่พูด
ป่ะไปไหม มีไหม เออเออตกลงเล่า ฉันไม่พูด

อายุมากกว่ารถเมย์ไหม หกขวบบอก
มากกว่าไหม มากกว่าไหมขอ มากกว่านะโอเค โอ้ยเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยบอก มากกว่ามากกว่า

ใช้ได้ ก็ต้องดูกันไป อันนี้อยากรู้หรือว่า ใครถ่ายรูปน้องรถเมย์กับแฟนใหม่ได้ สามพัน บาทนะครับ พี่มาก็ เฮ้ย เอ้าทำไมน้อยกว่าพี่มา
สามพัน แต่ตอนหลังเริ่มเริ่มจะลดแล้วอาจจะเหลือสัก
ไปเยอะ ลิปสติกสีอะไร สีลิปสติกเหรอคะของพี่เมเฟื่องอะค่ะถามพี่หนุ่มได้เลย มิสเซ่ พอดีพอดีเลยเห็นไหมวันนี้ใช้หนวกของพี่เมเฟื่องค่ะไปเลยสอยเลยค่ะ นี่ไง
ไม่บอก ผมจะบอกให้เขาฝากมาให้แล้ว ช่วงหน้าเขา
จริงเหรอเนี่ยวันนี้ใช้แล้ว ผมลืม จริงๆนี่สาบานเลย
ผมลืม ใช่ ฝากให้ทุกคนด้วยใช่ไหม เอามาสิ
ผมลืมผมลืมยิงสาบานเลยเขาฝากผมลืมเม
พี่กับรถเมย์ยังไม่ได้ นี่เราทวงกันออกสื่อกันเลยทีเดียวนะ
ช่วงหน้าช่วงหน้าวันนี้เวลาเราเยอะเราก็จะพูดกันไปเรื่อย
ช่วงหน้าข่าวคุณเลยข่าวนี้
หนุ่มพิการถูกรัดเจ้าโลก
เร่งรากคนใจร้ายบางคนบอกเอ๊ะใช่หรือเปล่า
หรือว่าเขาอาจจะแบบไปรัดของเขาเองเนี่ยแต่ผมว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นไป
ติดใจคำว่าเจ้าโลกทำไมต้องใช้คำว่าเจ้าโลกเป็นเจ้าโลก

นี้เลยนะครับ ตำรวจนะฮะมอบเงินเยียวยาหนุ่มพิการถูกรัฐเจ้าโลกนะครับ อยากรู้เรื่องเจ้าโลก
เร่งล่าคนใจร้ายมาดำเนินคดีอันนี้น่าสงสารจริง
ผมเห็นภาพแล้วที่เขามาแชร์กันในเพจต่างนะครับ

ทางพบกสสพสอง

มอบเงินเยียวยานะฮะช่วยให้กับนายตำรวจนี่แหละ
มอบเงินเยียวยานะครับให้กับนายสุภเลิกเจียมอ่อนนะครับ
อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะฮะซึ่งเป็นชายพิการที่ถูกวัยรุ่นนะใช้หนังยางเนี่ย
ไปรัดเอาอวัยวะเพศจนเน่านะครับ
แพทย์เนี่ยต้องผ่าตัดทิ้งนะครับโดยยืนยันนะจะเร่งสืบสวนหาหลักฐาน
เพื่อติดตามจับกลุ่มนะฮะตัวตัวผู้ก่อการทั้งหมดเนี่ยมา

จากกรณีที่วัยรุ่นเมืองระยองและพิเลน
เห็นหนุ่มพิการทางสมองเดินกลับจากซื้อของที่ร้านเซเว่นคนเดียว
ช่วยกันจับตัวนะครับแล้วก็เอาหนังยางไปรัดที่อวัยวะเพศ
เจ็บปวดทรมานแต่ไม่กล้าบอกญาติ
พี่ชายเห็นไม่ยอมออกไปกินข้าวนะครับตามไปให้ตามไปให้ในห้องนอน
ปรากฏว่าพอไปเห็นน้องในห้องเนี่ยแทบช็อกเลย
เพราะว่าอวัยวะเพศเนี่ยถูกหนังยางรัดจนเน่าเฟะนะครับ
แพทย์ต้องผ่าตัดทิ้งแล้วก็ให้นอนพักรักษาตัวอีกหกเดือน
แจ้งตำรวจนะฮะตามลากคอวัยรุ่นแก๊งแสบมาดำเนินคดีโดยด่วนนะครับ
ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนาที่ ผ่านมาเนี่ยนะครับ สารอะ
ทางพลตำรวจตรีนพวัฒน์อารยางกูล
ท่านเป็นผู้ชาการกองบังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคที่สองได้สั่งการ
นะครับให้ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับได้มีการลงพื้นที่
เพื่อสืบสวนคดีความดังกล่าวเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็ยังมีการมอบเงินเยียวยาให้กับญาติของนายสุภเลิกอีกนะครับ
ซึ่ง มันถือว่าเป็นชายพิการนะฮะแล้วก็เป็นผู้เสียหายที่น่าสงสารมากนะครับ
ทางพลตำรวจตรีนพวัฒน์ก็มีการกล่าว
บอกว่าในวันนี้ทางเจ้าที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนนะครับ
ได้มีการนำเงินช่วยเหลือนะครับมอบให้กับผู้เสียหายจำนวนหนึ่ง

ได้ให้ฝ่ายเจ้าที่สืบสวนลงพื้นที่ในระแวกใกล้เคียง
แล้วก็ตรวจหาหลักฐานทั้งหมด
ยืนยันว่าคดีที่เกิดขึ้นนั้นไม่นิ่งนอนใจ
ทางเจ้าหน้าที่จะพยายามติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
กล้องวงจรปิดนี่คือตอนเกิดเหตุเหรอคะ?

แล้วตัว น้องเขาก็จะแบบ ชอบถือไม้กวาดแบบ กวาดอ่า อยู่หน้าบ้านพอดีเหรอเออ

เซเว่นหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดินไปกลับเขาบอกว่าเขาไม่น่า

บอกเลยอันนี้ผมบอกเลยนะวัยรุ่นกลุ่มนี้ใจชั่วมาก

คือต้องลองคิดบ้างว่าถ้าเขาไปทำคุณบ้าง

เขาสื่อสารไม่ได้เขาเป็นเขาพิการทางสมอง ด้วย
คือพูดพี่ชายก็เหมือนเขาจะคุยกับเฉพาะพี่ชายไง
พี่ชายก็พยายาม ไม่รู้ แล้วเขาก็ไม่
เขาไม่กล้าพูดให้พี่ชายฟังเขาอายเขามีความรู้สึกอายด้วย

มือนว่ามี สี่ถึงห้า คน แล้วเมื่อกี้หนังยางใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่

ธรรมดาลองคิดดูนะฮะเอาแค่หนังยางเส้นเดียว

นิ้วเนี่ยจะม่วงจนแบบเย็นจนแบบมันจะนิ้วตายอะ
แล้วนี่ไปวัดที่ไปรัดอยู่ที่อวัยวะเพศเขา
น่ากลัวจริงมันเป็นเรื่องที่แบบ ใช้ไม่ได้ แล้วก็แบบ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ปลายคือลึก สุดเลยอะ อันนี้ดูเป็น โรคจิต

คือแกล้งเขาขนาดนั้น ใช่ก็คือต้องออกทั้งหมดเลยอะ
คนแกล้งนี่มันคงกะว่าสนุก

มันชั่วจริงสนุกก็ทำไม่ได้ถึงโคนเลยค่ะ

สังคมสมัยนี้นะมันโหดร้าย
คือคิดดูดิทุกวันนี้มันฆ่ากันทุกวัน

มีผู้ชายคนนึงเนี่ยนะขับรถไป

เพราะมีลูกเล็กอยู่ในรถขับรถหนี
มันทำยังไงรู้ไหมยาริสมันขับรถตามไปแล้ว
ชนจนกระทั่งรถเขาเนี่ยกระเด็นไปบนฟุตบาท
ลูกเจ็บเลย ลูกเขาเนี่ยคางเคิงเนี่ยเจ็บ

เท่มากคิดว่าเท่มากไงทำแบบนี้ อารมณ์มาก่อนเลย

คือสังคมทุกวันนี้มันแย่มากพี่เหมียว
เห็นคนพิการทางสมอง
คุณก็ไปแกล้งเขาเอาหนังยางไปรัดเขาอย่างนี้

คนสมัยนี้ผมว่าจิตใจมัน จิตมันโหดเยี่ยมขึ้น
เราขอให้คุณตำรวจจับให้ได้

ติ๊กกับรัดไปเหมือนกันลองดู

พับกระดาษแล้วจริง

จริง ต้องทำให้เหมือนกับที่ทำกับเขา ต้องเอา

นี่ไง น่าจะทำแบบเดียวกัน ใช่ใช่ใช่ ใช่

เป็นลิปสติกที่คุณคุณเมย์

พูดมากลางคืนแอบทาปากติดขนตาปลอม

ทาสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย ใส่ถุงน่องออกไปซุปเปอร์มาร์เก็ต
แต่ก็แสดงความเสียใจนะฮะกับทางน้องผู้ชายคนนี้ด้วย

สู้ต่อไปนะครับยังไงพี่เชื่อว่าคนร้ายต้องถูกจับตัวได้เร็วนี้

รถเมย์หัวใจสีชมพูสิตอนนี้
หนุ่มฉันชอบ skill การ การแบบว่าเผือกของเธอมากฉันชอบ ฮะ
มันแบบว่ามันดูแบบรถเมย์ผมยาวไหมอายุมากกว่าหรือเปล่า
คือดูแบบอบอุ่นดูแบบแต่มันเผือกมากอะชอบเจ๊ชอบ
ไม่ก็อยากให้น้องแบบ มันเนียนมันเนียน
อะไรอย่างนี้ รถเมย์จะบอกปัดก็ไม่ได้เพราะพี่ถาม
จับคนใจช่วยได้ต้องรัดของมันคืน
เนี่ยน้องมีความคิดของพี่จิตใจพี่ก็เริ่มจะเป็นเหมือนไอ้นั่น
เอามาดูนะคะกรุงเทพของเรานะคะแล้วก็ทั่วประเทศนะอากาศเป็นยังไงตอนนี้
ฝนตกมีคนบอกว่าเราล้างรถเมื่อไหร่ฝนจะตกอันนี้เรื่องจริงค่ะ
ยิ่งล้างชุดใหญ่ขัดสีเคลือบ มันจะไม่รู้จะโกรธทำไม โกรธไหม ผมโกรธ
เวลาผมไม่ล้างรถแล้วรถเละไม่เคยฝนตกแดด
ฉันเก็บไว้ช่วงสงการเก็บไว้สองเดือนล้างเลย

แล้วเป็นอย่างนี้ทุกครั้งไม่ล้างมาอาทิตย์หนึ่งนะ ไม่ เคยตกแบบ เคลือบ

เคลือบสี สามพัน รถคันใหญ่ด้วยขัดเบาะซักพรมเอาเข้าไป
ตอนนี้ไทยมีฝนฟ้าขนองต่อเนื่องแล้วก็ตกหนักในภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้
กรทมก็มีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็จะแม่นทุกครั้งนะคะ

ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงคนที่ทำ โอเคอะ นะคะคลื่นลมทะเล

มดดำจิตใต้สำนึกไม่มีเลย

นี่เรื่องจริงนะฮะคุณสังเกตคุณเข้าไปดูในโพสต์ต่าง
ที่เขามีการบางคนเนี่ยนะคนนี้ตายนะ
ดีนะที่ตายโอ้อย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้แบบน่ากลัว
การเสพข่าวต้องเสพอย่างมีสติมากจริงนะคะ

แล้วการจะโพสต์อะไรมันก็บอกถึงจิตใจของคุณด้วย

กรุงเทพยังไงคะกรุงเทพฝนจะตก

วันนี้นะคะกรมอุตุพยากรมาว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้
ประเทศไทยยังมีฝนฟ้าขนองต่อเนื่อง
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

ชมพูจริงสีชมพูจริงรองเท้า

ก็จะมีคลื่นและก็มี

ชาวเรือขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับ

ค่อนข้างมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่อนข้างแรง

และประเทศไทยประกอบกับมีห่อมความกดอากาศ
ต่ำบริเวณประเทศเวียดนามอ้าวมาสองข้างเลยนะฮะ

แล้วก็มีฟ้าขนองอะไรพวกนี้

ระยะนี้นะยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมีแน่ ยกเว้นภาคเหนืออัน นี้ไม่บอก งั้นงั้นช่วงนี้ควรจะไม่ต้องล้างรถเหรอคะพี่ตกลง เออมันต้องล้าง อยู่ดีไม่เป็นไรตก มา ตกมาเราก็ล้างใหม่ เงินก็ต้องล้าง เออไงก็ต้อง ล้าง
เมื่อกี้พี่พูดถึงฝนฟ้าอากาศใช่ไหมคะมาที่ข่าวนี้มาเกี่ยวกับเรื่องของฝนฟ้าอากาศเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเกิดขึ้นที่สถานีโทรทัศน์

ถูกลมพัดปลิวกลางรายการสดเลยเอางี้

ถือร่มป่ะ นี่ใช่ถือร่มพี่ถือร่ม

พูดอ่านี่นี่ อันนี้คุณถาปนีฝ่ายชายนะ

กิติคะ กำลังพยากรณ์เรื่องของอากาศเลยเนี่ยพูดไปเรื่อยๆ
พูดไปเรื่อยสักแป๊บหนึ่งค่ะไม่กี่วินาที

กลับเข้ามาเพื่อจะประกาศต่อ
ไม่รู้จะทำยังไง หนวดวางล่มไหมหนวด
หนวดจะฟื้น ทำไมโลกแหกขนาดนั้น

เขาก็ไม่ได้มีการยืนยันมาว่าสุดท้ายแล้ว
ผู้ประกาศคนนี้เนี่ยนะคะเขาสามารถ
ที่จะรายงานข่าวต่อได้หรือเปล่า

ที่ประเทศไอแลนด์เสียหน้าอย่างแรงเลยทีเดียว

คือคงทำงานมาไม่เคยเจอแบบนี้

แต่เขาก็น่ารักนะเขาก็พยายามวิ่งกลับมาเพื่อจะมารายงานข่าวต่อ ไม่ได้แล้วเพราะ

ลูกพี่เคยเรียนที่ไอแลนด์ที่ดับลิน

เขาก็เรียกเสียงฮาให้คนที่ดูแม้กระทั่งผู้สื่อข่าวในห้องส่งด้วยนะคะ

ไม่มีแล้ว หายสงสัยยังทำไมถึงไม่เข้าโลก
คุณยังไม่ได้ตอบข่าวมันเครียดฉันก็เลยไม่ไม่ไม่ไม่ถาม

ไม่รู้นะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคือเจ้าโลกเหมือนกับเป็นเป็นเป็นทำให้เหมือนกับ เกิดได้อะไรอย่างเงี้ย ทำให้โลก

โอเคเดี๋ยวช่วงหน้าเผยแล้ววุ้นเส้นมีแฟนใหม่

พี่วุ้นจะแถลงข่าวเหรอ ว้าว

ขอลดราคาของคุณมานะครับ

บาทที่เราจะจ่ายให้ตอนนี้เหลือ๑๕๐
พอหลังเธอเริ่มควงกันไปบ่อยเดี๋ยวคนจะถ่ายได้เร็วๆ

พันสองพันแต่ว่าต้องยืนคู่กัน รถเมย์เอาไปห้า

โอ้โห ทำไมพี่ตีราคาหนูแพงจังอยาก นั้น รถเมล์เรา

ไม่เอาเดี๋ยวใช้ชีวิตลำบากเนี่ยใช้ชีวิตแบบคนปกติ
ร่วมมือกันเดี๋ยวพี่จ้างเอ็กซ์ต้าแล้วแบ่งคนละสองพันห้า
ไม่ต้องเอายืนยันได้สิ ผมมีวิธี คุณจะรู้ได้ไง
ยืนยันได้ ขอขอให้ถ่ายมาอะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา โถ การไม่รู้จะทำอะไรดีอยากกินขนมมากค่ะพูดเลยไม่รู้ขอลองชิมหน่อยคุณกินเลยคุณกินเลยคุณกินเลย คุณกินเลย คุณกินเลยผมอยากให้ คุณหนุ่มก็ฉีกแล้ว
คุณกิน ฉีกแล้วทำไมนะแล้วเก็บไงนะเอาใหม่ดิ
ปิดสิพี่ อ๋อนี่เป็นรถใหม่นะคะ
คุณนั่นแหละถนัดอ่านอะไรอ่านข่าวมดดำเหรอกำลังดูข่าว

กินฮอกไกโด อันนี้สีเหลืองอันนี้สีน้ำเงิน แล้วก็ถ้ากิน นมฮอกไกโด

ฮ่องกง เขาอยู่ในวงการนานมากนะทำไมเขายิ่งดูดีขึ้นแล้วก็เด็กลง
ตลอดเวลาเลยจริง ดูคลิปที่เขาเล่นกับเป่าเป่า
คือไปเจอกันที่สนามบินเนี่ยนะก็น่ารักนะเนี่ยพี่อ้ำก็ไปฮ่องกงแซ่บมากนะ
ใส่ชุดเป็นสายเดี่ยวค่ะพี่ค่ะ สายเดี่ยวสีดำนะ พี่หนุ่ม ปอดบวม อะไรหนุ่มอะไร อุ้ยอะไร รถฮอกไกโด
รสนมฮอกไกโด โอเค โอเค เออก็เนี่ยไปเที่ยวแต่ก็มีภาพความเซ็กซี่
ดูสิแบบสายตานี่คือต้องบอกเลยว่า ละจากเธอไม่ได้จริงผู้หญิงคนนี้นะ
ไปกับแก๊งเพื่อนสนิททริปนี้เนี่ยเขายังหนีบหนุ่มหวานใจคนสนิทอย่างไฮโซ
ฟุ๊กวรวุฒิไปด้วยนะคะ ไปด้วยไหมไปด้วย
แม้ว่าจะไม่มีรูปออกมาเป็นหลักฐานก็เถอะนะแต่ไปด้วย
แต่ว่างานนี้เนี่ยเพื่อนสนิทของพี่อ้ำเนี่ยนะคะก็พลาดซะเอง
วงสีแดงคืออะไรด้วยการที่แชะภาพตัวเองลงใน ไอ จี ค่ะ
แต่คงลืมเช็คภาพด้านหลังที่อยู่ไกลด้านหลังนั้นว่า
มีไฮโซฟลุ๊ก กับคุณพี่อ้ำของเรานั้นอยู่ในเฟรมเพื่อน คือเพื่อนนั้นถ่าย
นีพี่นีลงรูปตัวเองแต่ข้างหลังหมดกัน
ข้างหลังก็เลยมีเท้าของผู้ชายคนนึงเดินออกมาจากเสา
อาจจะเป็นเทพารักษ์หรือเปล่า ออกมาจากเสา
ไม่มีมีฮ่องกงไม่มี พี่อ้ำยืนนี่แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็

พี่เมย์ต้องระวังนะเมื่อมีการนำรางวัลนำจับแล้วพี่เมย์ต้องระวัง
พี่หนุ่มมันทำให้ใช้ชีวิตลำบากรู้ไหม

รูปนี้ก็ไปกับคุณเพื่อนไงคะเนี่ยพี่ยุ้ยนี่ไงคุณนัท
แล้วก็นี่ไปด้วยกันกับเพื่อนสงสัยคนที่ถ่ายให้
ไงไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่นะ

คนนี้คุณนัทที่เมื่อก่อนเคยมีข่าวกับคุณโฟ

ใครถ่ายรูปคุณหนุ่มกับกิ๊กได้ให้หมื่นนึง

เดี๋ยวถ้ามีใครถ่ายได้นะคุณพี่หนุ่ม

ไม่มีแล้วเล็บเลิฟเขี้ยวไม่มีแล้ว

มีแค่ลายเหลืออยู่บ้างนิดหน่อย เอาไปข่าวพี่วุ้นเร็วไปข่าวพี่วุ้น อ้าวผมเหรอ
ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมัวแต่เมาส์เมาส์ข่าวคนอื่น ถึงเรื่องวุ้น เส้นบ้าง ใช่นะฮะเผย ที่เขาบอก เขาเปิดตัวในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไง

ว่าอย่างนั้นนะฮะเปิดตัวหนุ่มคนใหม่ของม่ายสาวพราวเสน่หวุ้นเส้น
พันล้านอย่างในประไน

ที่ทั้งคู่เนี่ยนะฮะควงกันไปเที่ยวฝรั่งเศสด้วยกันมาแล้วนะครับ อ๋อ
แซ่บขนาดนี้นะจะเป็นโสดอยู่ได้ยังไงนะครับ
ก็เรียกว่างานนี้ไม่สาวพราวเสน่ห์อย่างคุณวุ้นเส้นนะครับ
ก็เลยกดบัตรคิวรับพิจารณานะฮะหนุ่มที่ดาหน้าเข้ามาขายขนมจีบ
ไม่เว้นว่างแต่ละวันเลยนะครับ
หลายคนคิดว่านุ่มที่คุณสาววุ้นเส้นเนี่ยคบอยู่เนี่ยนะครับ
น่าจะเป็นไฮโซโพกอดีตหวานใจของน้ำชานะครับ
หรือว่านุ่มหลวงอดีตคนสนิทของไอซ์อภิษดา
แต่จริงแล้วคือแหล่งข่าวกระซิบมาบอกว่า
สองหนุ่มเนี่ยไม่เกี่ยวเลยเป็นแค่ตัวหลอกเท่านั้นเองนะครับ
เพราะหนุ่มที่สาววุ้นเส้นกำลังศึกษาดูใจอยู่คือ
หนุ่มในประไนน้องชายไฮโซโพก
เอ๊ะทำไมคนหนึ่งชื่อพกคนหนึ่งชื่อในอะ

ใช่อันนี้เรื่องของเขาทำไมพี่หนุ่มเอาอีกแล้วอะคะ

เป็นนักธุรกิจพันล้านทายาทรุ่นที่สามนะครับ

พฤหัสใช่ไหมคะ เขามีงานออกแล้วซึ่งนักข่าวก็จะไปตาม
พอนักข่าวตามมากแต่ว่าวุ้นเส้นยังไม่

ยังไม่หมดเลยเนี่ยยังเหลือหล่อล่าผีต้องพูดคืนนี้นะ

พี่แหวน อาการพี่แหวนตอนนี้น้องปันปันก็ออกมาลงไอจีค่ะว่าก็พี่แหวนดูดูผอมแต่ว่าก็ดูสดชื่นนะ
เพราะพี่แหวนเขาเป็นคนผอมอยู่แล้วพวกเราก็ส่งกำลังใจให้ครอบครัว
ล่าผีคืนนี้อย่าลืมดูนะครับตอนตลกสั่งตายผีต้องทำให้คนหัวเราะให้ได้
พระเอกหล่อสามคนเลยหุ่นดีมากแต่ว่า
ป๋องกระพลน่ะเหรอ ปังด้วย สามคนป๋องปังแล้วก็พอดมบ้า พี่ปัง
ถอดเสื้อกันตลอดเลยอย่างนี้ อ้าวโอเคนะครับ
ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะพรุ่งนี้เจอกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ